ความฮอตอีกหนึ่งหนุ่มละกันอันนี้ขอเป็นรุ่นใหญ่ละกัน
หลายคนติดตามกันอยู่ค่ะรอคอยเลยนะคะ
จริงก็ฮอตมานานแล้วแหละแต่ว่ากลับมามีผลงานใหม่รอบนี้บอกเลยว่าปังสุดนะคะ
ชื่อเพลงว่าต้องคำสาปนั่นเอง
ปล่อยออกมาได้ไม่ถึงเดือนตอนนี้ยอดวิวเจ็ดล้านแล้วจ้า
เขาก็ฮอตเหมือนกันตั้งแต่ออกมาก็คือว่าแบบมีงานทุกวัน
งานรุมทุกวันสัมภาษณ์คุณเห็นสังเกตไหม
ออกเกือบทุกรายการแล้วเออนะคะโชคดีมากมาบันเทิงไทยรัฐด้วย
แจ๊กกะรีนนะไปตามสืบมาแล้วไปตามค้นหัวใจมาแล้ว
เขาบอกว่าตอนนี้สเปคสาวในดวงใจไว้แล้วด้วยนะเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ถ้าเอาจริงผมไม่มีสเปคหรอกแต่ว่าถ้าถามว่า
คิดว่าจะอยู่กับผู้หญิงแบบไหนได้ก็คือน่าจะเป็นผู้หญิงลักษณะนั้น
ก็คือแบบเรียบร้อย มีความเป็นกุลสตรีแล้วก็พูดเพราะๆ
พูดไม่โฉงฉางอะไรอย่างนี้ผมชอบแบบนั้นมากกว่า
ช่วงวัยรุ่นเราใช้ชีวิต ค่อนข้างโลดผลหลายอย่าง
ช่วงนี้ผมก็จะโฟกัสเรื่องการทำงานเรื่องเรื่องเพลงแล้วก็เรื่องการดูแลครอบครัวเป็นหลัก
เรื่องแฟนหรือเรื่องการสร้างครอบครัวตัวเองมันยังไม่อยู่ในหัวเลยครับ
พี่แพทย์บอกว่าชอบคนเรียบร้อยชอบคนพูดพอชอบคนนิ่งแล้วอะไรรู้ไหม
ตรงกับแม่แอฟทักษะออนคนในเน็ตเนี่ยจับจิ้นกันโอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
ไปออกรายการที่แม่แอฟเขาเป็นพิธีกรเป็นยังไงล่ะคนจะถ่ายรูปคู่กันมา
ฟินมากรูปนั้นคนไลค์กระจายเลย หลายๆคนเชียร์อยากจะให้ทั้งคู่ลองมีผลงานด้วยกันสักหนึ่ง จริง
ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปนะคะคุณผู้ชม